คุณผู้ชมขยับมาดูข่าวเรื่องสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันบ้าง

ใช่เราต้องเป็นกำลังใจให้กันละกันแล้วก็สู้ไปด้วยกัน
เพราะฉะนั้นกาดอย่าตกต้องดูแลตัวเองให้ดีๆครับคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อยังสูงอยู่

ก็บอกเลยว่าในเรื่องของจิตอาสาต่างนานาเนี่ย

เป็นคนหนึ่งที่ก่อตั้งโครงการเราต้องรอด

เรื่องการดูแลตัวเองในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า
เธอให้สัมภาษณ์ผ่านอีเวนต์ออนไลน์เมื่อวันก่อน
บอกว่าตัวเธออยากให้ทุกคนดูแลตัวเองให้ดี

ทำให้คุณได่แล้วก็ทีมงานเราต้องรอด
เตรียมจัดหาข้าวของที่จำเป็น
พร้อมที่จะเปิดศูนย์พักคอยอีกครั้ง

คาดว่าจะเพิ่มขึ้นทั้งหมดถึง สี่ ศูนย์เลยครับ

วันเขาดาวอะค่ะ ก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ
วันนี้อะค่ะศูนย์สองศูนย์ที่เราดูแลอยู่คือเต็มทั้งสองศูนย์

เข้าสู่โหมดการเปิดศูนย์ที่ประเวศนะคะ
วันนี้เพิ่งเปิดแล้วเมื่อเช้านี้ก่อนเริ่มงานเนี้ยค่ะ
ก็รับไปคนแรกค่ะ แล้วก็
ในส่วนของศูนย์ที่อยู่ที่บางขุนเทียนพระรามสองเนี่ย
กำลังรอรอเอกสารอยู่แล้วก็จะทำการเปิด
เราต้องยอมรับว่าโอมิครอนเนี่ยค่อนข้างที่จะแพร่ระบาดเร็วมากนะคะ
เด็ก จะต้องระวังมากที่สุด
เพราะว่าจะเป็นส่วนที่
ต้องยอมรับว่า ต้องเตรียมรับให้ดีอะค่ะ
เพราะว่าน้องๆแต่ละคนยังไม่ได้รับวัคซีนกันเลยนะคะ
แล้วก็ที่ดูสถานการณ์เหมือนจะดีขึ้นเพราะว่าเราได้มีการฉีดวัคซีนไปแล้วจำนวนจำนวนหนึ่ง
แต่ว่าอีกจำนวนหนึ่งที่อาการรุนแรงก็จะอยู่ที่เด็กแล้วก็คนแก่ค่ะ
อันนี้ก็มาทำงานหาเงิน เดี๋ยวพอเสร็จจากตรงนี้ค่ะ ก็ต้องไปเช็คที่ที่ศูนย์ว่า เอ่อมีอะไรขาดบ้าง จ้ะ อืม
เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ที่เหนือกับใต้หนักๆเราก็โอนของที่เราไม่ค่อยได้ใช้แล้ว
ไปให้ทางเหนือกับทางใต้ใช้ เราต้องเช็คสต็อกแบบ daily
เราก็ต้องต้องอิงกับจำนวนผู้ป่วยด้วยค่ะ ว่าช่วงนี้เป็นผู้ป่วยแบบไหนอะไรยังไงค่ะ ครับ จ้ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมฟังคุณไดแบบนี้แล้วนะนอกจากที่จะแบบบอกให้ทุกคน
ต้องระมัดระวังตัวกันทุกฝีก้าวประมาทไม่ได้และที่สำคัญคือนอกจากส่งกำลังใจให้คุณหมอพยาบาล
ก็ต้องส่งให้กำลังใจกับเหล่าทีมอาสาเหล่านี้นี่แหละแล้วก็บอกว่าเขาเหนื่อยกันมากจริง
แล้วคุณทำด้วยใจกันทั้งนั้นอย่างคุณไดเนี่ย รอบระบาดรอบที่แล้วไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะ
ใช่ครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าโควิดโอไมคอนรอบนี้เป็นภัยต่อเด็กมาก
ดังนั้นต้องระมัดระวังการดูแลตัวเองอย่างจริงจังเลยทีเดียวนะครับ
แต่ในงานเดียวกัน เจอคุณพ่อป้ายแดง ค่ะ
เตรียมจะเป็นแล้วเตรียมจะเป็นคุณพ่อแล้ว
พี่บอยพิษณุนะฮะเขาก็ได้มาอัปเดตความพร้อมที่จะเจอหน้าลูกตัวเองแล้ว
อีกหนึ่งเดือนเองเท่านั้นคุณผู้ชมพี่บอยบอกว่าลูกจะมาแล้วนะฮะ
ซึ่งคุณบอยเนี่ยยอมรับว่าเหอลูกหนักมาก
เตรียมตัวซื้อข้าวของที่จำเป็นสำหรับเด็กแรกเกิดไว้จนเต็มบ้านแล้วฮะ
แถมยังตอบแบบภูมิใจด้วยว่าพร้อมเลี้ยงเจ้าตัวน้อยเต็มที่เลย
เพราะว่าตัวเองเนี่ยมีประสบการณ์จากการช่วยเลี้ยงหลานมาเป็นอย่างดีครับ

จะได้เห็นหน้าทายาทตัวน้อยแล้วพี่บอยจ๋า

พอเกิดขึ้นกับเราเรารู้สึกว่าเออมันเป็นสิ่งใหม่มาก ครับ จ้ะ

แต่แป๊บเดียวมีไปซ้อมแบบอาบน้องอาบน้ำลูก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
เพราะว่าผมผมกลัวว่าตอนที่เราน้องออกมาแล้วอะแล้วเรากลัวไม่มีเวลาที่จะ
ไปซื้อของใช่ไหมฮะบางทีซื้อของแม่เขาก็อยากดูด้วยว่าอ่
อะไรที่มันควรจำเป็นเราก็ซื้อไว้ก่อน
ก็ไปซื้อเรียบร้อยละ เรียบร้อยแล้วครับ
เชื่อว่าพี่บอยจะเป็นคุณพ่ออีกคนที่น่ารักมากคนหนึ่งของวงการเลยนะ

แต่เมื่อกี้ฟังเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคุณพ่อ
ซ้อมแล้วนะ ซ้อมอาบน้ำกับพงพยาบงพยาบาล ซ้อมอะไร
ซ้อมอาบน้ำเมียไม่ใช่นะคะพี่บอยค่ะ

เอาละค่ะจากคุณพ่อกำลังจะเป็นว่าที่คุณพ่อ